เกิดกลางวันแสกเลยค่ะ
งครึ่งเนี่ยนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชม
คนที่เห็นอยู่ในภาพนั้นน่ะ

จุดนี้วัดนี้คือวัดโกรกกรากที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ

ใช่เขากำลังเลือกกำลังดูว่าจะเอาใบไหนหยิบใบไหนดี
ซึ่งผู้หญิงรูปร่างทวมสวมเสื้อแขนยาวสีดำ

แล้วก็มีคณะกรรมการวัดโกรกกราก
คือนายปรีชาเริกดีเป็นคนเห็นเหตุการณ์
เล่าให้ฟังบอกว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งของวันที่ สิบเก้า กันยายน
ตัวกรรมการก็อยู่บริเวณหน้าโบสถ์
แล้วมีผู้หญิงคนนี้ค่ะเดินเข้าไปในโบสถ์
ที่มีการตั้งผ้าป่าสายสวรรค์สร้างอุโบสถเอาไว้
แล้วผู้หญิงคนนี้พอเขาเข้าไปในโบสถ์สักพักหนึ่งเนี่ย
เดินวนเวียนเดินดูหลาดเหลาเดินมองอยู่
กรรมการเนี่ยก็มองเห็นว่าอ้าวทำไมผู้หญิงคนนี้
นอกจากดูผ้าป่าแล้วก็มีการเอื้อมมือไปหยิบเงิน หนึ่งร้อยบาทครับ

ก็มองเห็นลักษณะเหมือนกับดึงเงินผ้าป่าใส่ในกระเป๋าสตางค์ของตัวเอง
ทีนี้กรรมการเขาก็เลยแจ้งคณะกรรมการคนอื่น
ให้ช่วยกันเปิดดูกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ในโบสถ์

ก่อนจะเปิดดูกล้องวงจรปิดนะคุณ
คือกรรมการวัดเดินเข้าไปถามผู้หญิงคนนี้เลย
ว่าทำอะไรอยู่แต่ผู้หญิงคนนี้ตอบว่า
ไม่ได้ดึงเงินค่ะเงินมันหล่นค่ะ

ก็จะช่วยแขวนช่วยติดให้นะคะ

หลังจากนั้นก็รีบออกจากวัดทันที

ก็เลยต้องมาดูกล้องวงจรปิด

ดึงเงินออกมาจากต้นผ้าป่านะคุณ

คนที่เห็นเหตุการณ์เล่า หน่อยค่ะ ครับทีแรกเขามาดึงแบงค์ร้อยตรงนี้ใบก่อนเห็นแล้วก็เราก็คอยดูอยู่ก็เดินหมุนอยู่นะแล้วจากแบงค์ร้อยแล้วเขาก็ไปดึงวงยาว แล้วลุงก็เลยเดินเข้าไป ว่ามาดึงเงินพระป่าทำไมเขาก็เถียงว่าเงินหลุดมาเองหลุดมาเองได้ไง ในเมื่อแบงค์มันฉีกเนี่ยหลักฐานอยู่เงี้ย แต่เขาวางเสร็จก็วิ่งออกไปจากโบสถ์เลย เนี่ย
สรุปแล้วผู้หญิงคนนี้พอดึงไปหนึ่งร้อยกรรมการวัดเข้าไปหา

หลังจากนั้นก็รีบเดินขึ้นไปมอเตอร์ไซค์

ทีนี้ทางกรรมการก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะได้เงินไป
ห้าร้อย จะได้ไปแล้วเนี่ยแบงค์ร้อยต่างๆเนี่ยนะครับ
สิทธิคุณเจ้าอาวาสวัดโกรกกรากก็บอกนะ
คือหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ว

แต่อยากให้คนร้ายกลับตัวกลับใจหน่อย

ไม่อยากให้ไปลักขโมยเงินที่มาจากการทำบุญ
เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างบาปให้กับตัวเอง

ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
แต่วัดก็ไม่ได้ติดใจเอาความมาตลอดเลยค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะทางคณะกรรมการวัดกรกกรากก็เลยฝากเตือน

ระวังนะผู้หญิงคนนี้เห็นหน้าชัดด้วย
เพราะว่ากลัวว่าเขาจะไปก่อเหตุในลักษณะนี้อีก
จริงอยากให้ทางวัดแจ้งความดำเนินคดีเหมือนกันนะ
หลักฐานมันมีชัดอยู่นะคะ
เป็นภาพขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะ
ภาพนี้นะฮะเป๊ะเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่เกิด